คุณผู้ชมคะมันเป็นภาพที่น่าตกใจมากจริงๆแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นทำให้เกิดคำถามตามมาเยอะมากเลยเมื่อคืนนี้ประมาณสักสองทุ่มกว่าๆนะคะ
เส้นพระรามสองสะพานกลับรถแผ่นปูนบนสะพานถล่มลงมาแล้วมาทับรถที่วิ่งอยู่บนท้องถนนนะคะมีรถเก๋งคันหนึ่งคนที่นั่งข้างคนขับถูกทับเสียชีวิตแล้วก็ในภาพจะเห็นเลยว่าคนงานที่อยู่บนสะพานร่วงตกลงมาด้วยมีคนงานอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตไปดูภาพจากกล้องหน้ารถภาพนี้เห็นเหตุการณ์ชัดเจนเลยค่ะ
โอ้โหภาพจากกล้องหน้ารถคันที่ขับตามหลังคันที่โดนแผ่นปูนถล่มลงมาทับอะค่ะ แล้วใกล้มาก ครับ
เจ้าของรถที่ติดกล้องบอกเลยว่านี่ยังดีที่ขับแบบเว้นระยะห่างพอสมควร
แต่เป็นเรื่องเศร้านะคะสองศพจากเหตุการณ์นี้ประมาณสองทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีถนนพระรามสองกิโลเมตรที่สามสิบสี่ช่องทางด่วนหน้าโรงพยาบาลวิภารามอำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะ
แผ่นปูนร่วงลงมาได้ยังไงคะ
แล้วภาพเมื่อสักครู่ถ้าคุณผู้ชมเห็นบนสะพานจะเห็นเลยว่าคนงานชะโงกลงมาดูแล้วมีภาพแบบคนงานร่วง ตกลงมาด้วย ดูแลเขาอืม
โอ้โหรถติดยาวเลยค่ะ
เป็นช่วงคนกลับจากวันหยุดยาวด้วยไงคะ
โอ้โหรถอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเยอะมาก
แผ่นปูนยาวสิบเมตรน้ำหนักประมาณห้าตัน
นางสาวสุวรรณีรักทวมอายุสี่สิบเอ็ดปีเธอนั่งข้างคนขับ เธอเสียชีวิตติดอยู่ในรถนะคะ
กู้ภัยนำอุปกรณ์ตัดถ่างนำร่างของเธอออกมา
ส่วนนางสาวลักษณะจงสิริโรธกุลอายุสี่สิบคนขับรถคันเดียวกันนะคะ
บาดเจ็บเล็กน้อยนั่งมาด้วยกันคนขับรอดคนนั่งข้างเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
เห็นภาพกระบะที่ถูกแผ่นปูนร่วงลงมาควันฝุ่นมันเยอะนะคะ
เห็นแล้วเป็นห่วงรถกระบะใช่ไหมคะแต่ต้องบอกว่าคนขับและคนในรถ
ชีวิตปลอดภัยทุกคนปลอดภัยหมดเลยนะคะ
รถบรรทุกน้ำมันดีเซลถังน้ำมันโดนปูนร่วงทับจนบุบ
โอ้โหเคราะห์ดีรถน้ำมันเพิ่งไปส่งน้ำมันมาค่ะ
แล้วก็เป็นขากลับค่ะ ส่วนคนงานที่อยู่ด้านบนสะพาน
ตกลงมาสองคนนะคะ ในชาญชาวทองอายุสี่สิบแปดชาวอุบลราชธานี
บาดเจ็บสาหัสและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
นายชัดชัยสริมาตรบาดเจ็บฟกช้ำล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ของนางสาวสุวรรณีผู้เสียชีวิตมาที่จุดเกิดเหตุ
เห็นสภาพศพลูกสาว คุณผู้ชมคะ ร้องไห้แทบขาดใจจริงๆ
จนกู้ภัยญาติญาติต้องช่วยกันประคอง
คนเสียชีวิต อย่าเพิ่งเข้ามานะ ได้แค่นี้นะ
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆจนเนี่ยค่ะต้องร้องหาแอมโมเนียเพราะจะเป็นลม คุณพ่อคุณแม่ของผู้เสียชีวิตแทบเป็นลมร้องไห้แทบขาดใจจริงๆค่ะ ส่วนคนขับกระบะคันที่ถูกแผ่นปูนถล่มลงมาทับหน้ารถเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังว่าตัวเองกับครอบครัวก็คือมีภรรยาลูกสองคนและหลานคือมีเด็กๆอยู่ด้วยอะค่ะขวบกว่าแปดขวบสิบขวบอะค่ะอยู่ในรถ
กำลังขับรถกลับบ้านหลังจะไปขายของเล่นที่วัดจุฬามณีที่สมุทรสงครามตอนกลับฝนตกต่อเนื่องรถก็ขับช้าๆกันแบบชะลอตัวนะคะพอมาถึงแผ่นปูนร่วงลงมาใส่รถเก๋งนี่โอ้โหเคราะห์ดีที่รถของเขาไม่ขยับไปหน้ามากกว่านี้ มันเลยแบบโดนแค่ช่วงด้านหน้าไม่มาถึงที่ ห้องโดยสารนะคะ คนในรถปลอดภัยทุกคนนะคะตอนนั้นมีคนในรถเก๋ง
มาขอความช่วยเหลือด้วยค่ะ
รถพี่ก็จอดรถ ก็ขับมาเรื่อยครับ
แล้วทีนี้จังหวะว่ารถมันติดผมก็จอดติดอยู่ก่อนสะพานแล้วพอรถเขาเดินหน้ารถมันเลื่อนไปเดินหน้าผมก็เลื่อนตามไป
พอเลื่อนปุ๊บแล้วจังหวะสะพานอยู่ก็หล่นลงมาครับ
คือตอนก่อนจะหล่นเนี่ยรถพี่ก็จอดรถคันที่โดนทับก็จอด
คือว่าคันหน้าผมอะเขาเร่งไปแล้วแล้วผมก็เร่งเร่งตามตูดอะ
แต่ว่ามาเรื่อยไม่ได้ว่าเร็วแล้วนี่ค่อยคานไปนะรถมันติด
หลังเกิดเหตุไปจนถึงช่วงประมาณสักห้าทุ่มครึ่งเมื่อคืน
แล้วก็เคลื่อนย้ายรถเก๋งรถกระบะที่ถูกแผ่นปูนทับออกจากพื้นที่ไป
มีการปิดกั้นการจราจรบนช่องทางด่วนทั้งขาเข้าและขาออกเอาไว้ก่อน
แล้วก็เลี่ยงไปใช้เส้นเพชรเกษมผ่านราชบุรีนครปฐมแทนนะคะ
คนที่มาจากสมุทรสงครามไปใช้เส้นบ้านแพ้วพระประโทนแล้วก็ออกเพชรเกษมเข้านครปฐมค่ะ
อืมก็คงปิดอีกพักใหญ่ใหญ่แล้วฮะ
ท่านผู้ชมใครใช้เส้นทางตรงนี้ในวันนี้บ้างเนี่ยส่งข้อความมาบอกกันหน่อยก็ได้นะครับ
เพจ เฟซบุ๊ค ไทยรัฐนิวโชว์ไลน์ที่หน้าจอด้วยก็ได้นะครับ
วันนี้ทางญาติของผู้ที่เสียชีวิตนะฮะก็คือผู้ที่นั่งมากับรถเก่งนะครับ
ญาติของคุณสุวรรณีไปพร้อมกับคนขับ ก็คือเพื่อนสาวคนสนิทนะฮะ
คุณลักษณะหรือว่าคุณกล้วย ที่ใส่เสื้อลายลายนะฮะ
เป็นคนขับรถเก่งนะครับไปติดต่อที่สภ.เมืองสมุทรสาครเพื่อขอรับศพจากโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
หลังจากนั้นก็เดินทางไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุ
นี่นะฮะ คุณกล้วยนะครับ ที่เป็นคนขับรถเก่งเมื่อคืนนี้มาด้วยกัน
กอดภาพของคุณสุวรรณีที่เป็นแฟน แล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
หลังจากทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จ ญาติญาติได้นำร่างของคุณสุวรรณีไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดไซเขตจอมทองกรุงเทพ
ท่ามกลางความโศกเศร้าแล้วครับ
เพราะไม่มีใครทำใจได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คุณกล้วยนะฮะที่ขับรถเก๋งมาบอกว่า
คุณกล้วยกับคุณสุวรรณีเนี่ยกำลังขับรถกลับบ้าน

ปกติขับผ่านเส้นนี้เป็นประจำ
เมื่อวานตอนที่ขับรถผ่านจุดที่เกิดเหตุ

อยู่เนี่ยแผ่นปูนมันร่วงลงมาเลย
แล้วก็ทับรถทำให้แฟนของเธอเนี่ยต้องเสียชีวิต
อยชะลอทีละนิดทีละนิดให้รถมันไหลไปเรื่อยๆค่ะ ก็นั่งคุยกันอยู่ว่าเออนั่งคุยกันเรื่องหนังเรื่องอะไรกันอยู่ไม่อยู่ๆ

ถนนค่ะ ไม่ใช่ว่า เห็น

ปิดกั้นเส้นทางไม่ให้คนอื่นเขาข้ามไม่ให้คนอื่นเขาใช้เส้นทางแต่กลับปล่อยให้คนอื่นใช้ มันเป็นความที่แบบ ไม่ใส่ใจคนอื่นนะคะ คิดว่าเป็นความประมาทไหมครับตรงนี้
ขณะที่พ่อกับแม่บอกว่าลูกสาวเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ
ความจริงแล้วปกติแม่จะนั่งรถไปด้วยทุกครั้งนะครับเวลาไปส่งน้าที่บ้าน
แต่เมื่อวานนี้แม่ไม่ได้ไป แม่บอกว่าไม่งั้นแม่ก็อาจจะไม่รอดเหมือนกัน
เวลาที่ขับรถผ่านจุดที่เกิดเหตุเนี่ยหรือว่าถนนพระรามสองนี่ยังคุยกันอยู่บอก
โอ้โหนี่มันก่อสร้างเนี่ยกลัวเหลือเกินวันหนึ่งมันจะหล่นใส่รถเราไหม
เวลาขับผ่านสะพงสะพานอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะบอกกันให้ขับไว
แต่เมื่อวานนี้รถติดนะฮะจังหวะลงมาเนี่ยโดนรถคันนี้พอดีรถของลูกสาวนะครับ
ก่อนเกิดเหตุสิบนาทีแม่บอกว่าเพิ่งคุยกับลูกสาว
ลูกสาวโทรมาถามว่าจะเอาอะไรไหมเดี๋ยวจะซื้อไปฝาก
แม่ยังบอกว่าไม่เป็นไรให้รีบกลับมาก็แล้วกัน
เพราะวันนี้ดูใจคอไม่ค่อยดีวางสายได้ไม่นาน
มีคนโทรมาบอกลูกสาวถูกแผ่นปูนหล่นลงมาทับ
ตอนนั้นแม่บอกแม่ทำอะไรไม่ถูกเลย
รีบไปที่จุดเกิดเหตุไปถึงก็พบว่าลูกเสียชีวิตแล้ว
ความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตผมเลย
ไม่มีอะไร ต้องมีเรียกให้ถึงที่สุดนะครับพ่อ โอ้ยอย่าไปเรียก
เรียกข้างหน้าก็มันก็มันก็ไม่ดี
เป็นเวรกรรมต่อลูกเราอีกเราก็ถือว่า
อยากให้เขาปรับปรุงให้ดีกว่านี้
เวลาก่อสร้างให้ปิดถนนแล้วก็ก่อสร้างดีกว่า
กว่าไม่งั้นมันก็เกิดบ่อยเนี่ย
ถ้าไม่ทำอย่างนี้มันก็เกิดบ่อยมันจะได้ไม่มีอุบัติเหตุให้กับคนอื่นอีก
อยากให้ลูกผมเป็นรายสุดท้ายผมก็ไม่อยาก
มันเกิดแล้ว
ใช่สับเผ่าสับเผ่าไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกแหม
นี่ทางครอบครัวบอกว่ามีกรมทางหลวงที่ติดต่อมานะครับ
บอกว่าจะเป็นเจ้าภาพงานศพให้คืนนึงค่ะแต่ยังไม่ได้คุยกันเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาอะไรยังไง
ค่ะเดี๋ยวจะตอบคำถามคุณผู้ชมนะคะที่ส่งข้อความเข้ามาเยอะเลยนะคะว่าแผ่นปูนมันร่วงลงมาได้ยังไง
เป็นแผ่นปูนส่วนไหนของสะพานกลับรถและหน่วยงานไหนจะต้องรับผิดชอบกันบ้าง
วันนี้ญาติของคุณสุวรรณีผู้เสียชีวิตนะคะไปติดต่อขอรับศพที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
แล้วก็ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุคุณกล้วย แฟนสาว ก็กอดภาพคุณสุวรรณี
แล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาทำพิธีเชิญวิญญาณเสร็จญาติก็นำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดไซที่จอมทองกรุงเทพ
คือคุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะ บรรยากาศการเตรียมรับศพเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงก็ไปด้วย รับศพในชาญชาวทองอายุ สี่สิบแปด เขาเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็ไปที่จังหวัดอุบลราชธานี นางเติมใจชาวทองอายุห้าสิบพี่สาวของผู้เสียชีวิต
ญาติญาติก็ทำความสะอาดที่บริเวณบ้านสาราวัดสว่างบ้านกลุ่มรอรับร่างไร้วิญญาณของน้องชาย
ที่จะกลับมาคาดว่าจะมาถึงรุ่งเช้าพรุ่งนี้นะคะ
ตัวนางเติมใจบอกว่าหลังเกิดเหตุลูกชายทำงานด้วยกันกับในชาญผู้เสียชีวิตโทรมาบอก
ว่าในชาญถูกสะพานหล่นมาทับขณะที่กำลังก่อสร้างจนบาดเจ็บและหมดสติ
พยายามจะปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ไม่เป็นผล
ลูกชายอยู่บนสะพานตอนเกิดเหตุนะคะก็ตกลงมาเหมือนกัน
เพราะว่าตามภาพคุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมคะว่าตกลงมาสองท่านแล้วก็เสียชีวิตท่านหนึ่ง
อีกท่านหนึ่งได้รับบาดเจ็บอะค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณเติมใจนะคะ ผู้เสียหั้นก็ ตกลงกับอันนั้นเลยหั้นนะสลบไปเลย ก็ว่าไปหาหมอก็ว่าอัน
เลยว่าสัน กับหมอก็เลยว่าสิปั๊มต่ออีกก็ประมาณยี่สิบนาทีก็โทรมาก็ว่าเบิดเลยว่าสัน แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าน้องชายกลับมาบ้านครั้งสุดท้ายเดือนมิถุนายน
แล้วก็พูดกับภรรยาพูดกับญาติว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เจอหน้ากันแล้วนะเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นกันอีก
ระยะหลังพูดประโยคแบบนี้บ่อยมากแต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
เป็นเรื่องของการย้ายที่ทำงานอะไรแบบนี้ค่ะไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นคำพูดที่เป็นลาง
ซึ่งตัวผู้เสียชีวิตท่านนี้ค่ะในชาญชาวทองอายุสี่สิบแปดปีเนี่ยค่ะ
ทุกคนบอกเลยว่าเป็นคนเก่งนะคะทำงานตั้งแต่เด็กจนบรรจุเข้าทำงานกับกรมทางหลวง
คอยดูแลคนงานก็ส่งเงินมาดูแลแม่ดูแลลูก
กำหนดการประกอบพิธีทางศาสนาก็จะมีขึ้นที่วัดสว่างบ้านกลุ่มที่โขงเจียมนะคะ
จนถึงวันที่สามสิงหาคมชาปนกิจสี่สิงหาคมค่ะ ครับ
สะพานที่เกิดเหตุเนี่ยที่เป็นสะพานกลับรถที่เราเรียกเกือกม้าเนี่ยนะฮะ
ช่วงซ่อมแซมอยู่ในขณะนี้ เป็นความรับผิดชอบของกรมทางหลวงนะครับทุกผู้ชมครับ
อยู่บนถนนพระรามสองกมที่สามสิบสี่ช่องทางด่วน
ขาเข้ากรุงเทพนะฮะในพื้นที่ตะบนบางกระเจ้าอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสาคร
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับทางอธิบดีกรมทางหลวงคุณสลาวุฒิทรงศรีวิไล
ซึ่งเมื่อคืนนี้ก็รีบเดินทางไปที่เกิดเหตุทันทีวันนี้ได้ออกมาแถลงยอมรับความผิดพลาด
ของกรมทางหลวงที่เกิดขึ้นโดยบอกว่าสะพานนี้ก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะฮะ
ปัจจุบัน สองห้าหกห้า สะพานชำรุดอยู่สองช่วงนะโดยศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่สามปทุมธานี
เป็นผู้ดำเนินการซ่อมบำรุงเจ้าหน้าที่คุมงานและคนงาน
เป็นเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงทั้งหมดซ่อมเสร็จไปแล้วหนึ่งช่วง
ตอนนี้เป็นช่วงที่สองที่กำลังซ่อมหลังการทุบพื้นสะพานที่ชำรุด
ออกเพื่อจะเทปูนพื้นสะพานใหม่ก่อนเกิดเหตุในช่าง
คุมงานกับคนงานไปตรวจเก็บรายละเอียดตามปกติก่อนเทพื้นใหม่
ระหว่างนั้นมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นคือคานตัวริมถนนเลย
เนี่ยฮะตกลงมา ล่วงใส่รถนะครับ กรมทางหลวงได้ขอแสดงความ
เสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียทั้งสองศพและจะเยียวยาครอบครัว
ผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บอย่างเต็มที่ สำหรับเหตุการณ์นี้นะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่ เอ่อ เราต้องยอมรับนะครับว่าว่าเป็นความนะครับผิดพลาดนะครับของกรมทางหลวง
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไร
วันนี้นะครับทาง ทีมงานวิศวกรกรมทางหลวงนะครับ รวมถึงนะครับทราบว่ามีทางสภาวิศวกรและวิศวกรรมสถานนะครับได้ลงพื้นที่ด้วย
นะครับก็คงจะทราบสาเหตุนะครับที่แท้จริงนะครับเร็วๆนี้นะครับ
ทางอธิบดีกรมทางหลวงบอกว่าผู้เสียชีวิตที่เป็นพนักงานของกรมทางหลวง
ก็จะเป็นเงินประมาณหนึ่งล้านสาม
แสนบาทนะฮะผู้ที่บาดเจ็บก็จะมีเงินชดเชยช่วยเหลือ
ตามหลักเกณฑ์ของกรมทางหลวงอยู่แล้วนี่ตรงนี้นี่นะฮะ
จุดที่ล่วงลงไปนะครับขณะเดียวกันผู้เสียชีวิต
ที่เป็นประชาชนที่เดินทางมากับรถยนต์นะครับกรมทางหลวงจะดูแลค่าเสียหาย
อย่างเต็มที่จะออกค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพทั้งหมดรวมถึงจะมีเงินเยียวยา
โดยให้ทางญาติผู้เสียชีวิตทางครอบครัว กลับไปพิจารณาแล้วนำมาพูดคุย
เกี่ยวกับเรื่องการขอชดเชยเยียวยาตามขั้นตอนต่อไป
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ที่ลงพื้นที่ไปนี่ฮะ
สภาพของพื้นที่เกิดเหตุนะครับวันนี้ปิดช่องจราจรตรงนี้นะครับ
ใครจะเดินทางต้องใช้เส้นด้านในเท่านั้น แล้วก็เลี่ยงถนนเส้นนี้ออกทางเพชรเกษม
เข้ากรุงเทพได้นะฮะได้คุยกับทางผู้ตรวจ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่เดินทางมาดูที่เกิดเหตุด้วย
ทางอุปนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วย
ซึ่งตอนนี้เราเน้นสามเรื่องนี้นะคะเพราะว่า
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดบ่อยแล้วก็ได้มีมาตรการ
ต่างๆให้สถานประกอบการดำเนินการ
ซึ่งวันนี้เหมือนกันว่าทุกมาตรการก็ดูแลถึง
ส่วนของทุกคนที่ทำงานนะคะ
แต่ในแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องมาดูกันว่า
การควบคุมการวางมาตรฐานการบริหารจัดการ
หมดเนี่ยได้ทำตามขั้นตอนความปลอดภัยไหมค่ะ
แล้วตรงนี้ประวัติเท่าที่ทราบมาว่า
เคยมีรถรถไฟไหม้

เพราะฉะนั้นมันอาจจะไฟไหม้ช่วงนั้นเนี่ยความร้อน
มันอาจจะไปกระทบ ไปกระทบ
ทำให้ทำให้เหล็กมันเกิดการเสื่อมสภาพ
คอนกรีตกับเหล็กการยึดเกาะกันมันอาจจะมันอาจจะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณ
ศักดิ์สยามชิดชอบสั่งให้กรมทางหลวงไปตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้รายงานผลภายในสิบสี่วันนะฮะนี่ตรงนี้นะฮะ
รู้สึกจะปีสองห้าสี่เจ็ดเคยมีรถบรรทุกขึ้นมาแล้วเกิดไฟไหม้

ก็เลยทำให้โครงสร้างเนี่ยมันเสียหายอยู่แล้ว
แล้วเขาก็ซ่อมแซมกันมาจนปัจจุบันก็มีการซ่อมแซมอีกแล้วก็มีเหตุการณ์ตรงเนี้ยที่หล่นลงไปเนี่ยนะฮะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บทางคดีเนี่ยสภ.เมืองสมุทรสาครบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องสอบปากคำผู้ที่เป็นคนงานทั้งหมด
แล้วก็ต้องแจ้งข้อหาตามขั้นตอนต่อไปก่อนอื่นต้องไปดูก่อนว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรและคือความรับผิดชอบของใครนะครับ
แต่มันเกิดคำถามตามมาเยอะมากเลยแล้วสะพานอื่นเส้นอื่นล่ะที่มันใช้งานอายุการทำงานพอกันอะไรอย่างนี้

ช่วงนี้มันเกิดถี่มากนะมันเกิดถี่มาก ค่ะ